สวัสดีครับกีฬาในช่วงเย็นวันนี้นะครับเราก็คงตามต่อเนื่องนะครับ
กับเหตุการณ์ที่เฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวนะครับของคุณวิชัยศรีวัฒนประภานะครับ
หลังจากการเสียชีวิตแล้วก็ยืนยันชื่อชัดเจนแล้วเนี่ยเหตุการณ์ต่างเกิดขึ้นมากมายนะครับ
แน่นอนความเสียใจตามมาแล้วก็ผลกระทบนะครับเกี่ยวกับสโมสรหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร
รวมถึงสิ่งต่างที่คุณวิชัยได้สร้างไว้ให้กับวงการฟุตบอลไทย
อันนี้ก็ถือว่าน่าชื่นชมนะครับแล้วการต่อยอดจะเป็นอย่างไรอันนี้ก็น่าติดตาม
แน่นอนครับการวางรากฐานให้กับ ฟุตบอลไทยนะครับคุณวิชัยนั้นถือว่าใส่ใจมากๆนะครับ
จริงแล้วเนี่ยทำสโมสรฟุตบอลต่างชาติเนี่ยอาจจะไม่ต้องมาสนใจวงการฟุตบอลไทยก็ได้นะครับ
เพราะว่าเป็นการทำงานในเชิงธุรกิจอยู่แล้วแต่คุณวิชัยนั้นให้ความสำคัญครับ
เพื่อต้องการให้เยาวชนไทยนั้นก้าวไกลระดับโลก
โครงการนะครับต่างที่ใส่ใจอยากให้เยาวชนนะครับได้มีโอกาสเป็นนักเตะอาชีพ
เปิดสอนฟุตบอลคลินิกให้กับเยาวชนโดยโค้ชที่มีประสบการณ์นะครับนี่คือโครงการหลักๆที่ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง
เพื่อให้นักเตะไทยมีโอกาสไปต่อยอดที่จะเล่นในลีกของยุโรป
เหนือจากนั้นครับก็ยังให้โอกาสกับเยาวชนนะครับที่อาจจะขาดแคลนเรื่องของทุนทรัพย์ในการที่จะเป็นนักเตะ
โดยการสร้างสนามย่าเทียมให้แล้วก็มีการมอบลูกฟุตบอลนะครับ
เป็นร้อยแห่งเลยนะครับก็ดำเนินโครงการต่อมา อย่างไม่ขาดสายเลยนะครับ
โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากในการสร้างสนามย่าเทียมตามโรงเรียนต่างนะครับ
แล้วก็ยังมีโอกาสดีให้กับนักเตะทีมชาติไทยด้วย
หวังว่าจะนำความสามารถตรงนั้นนำประสบการณ์ต่างแดนตรงนั้นมาพัฒนาทีมชาติไทยชุดใหญ่ต่อไป
โครงการหลักที่คุณวิชัยคิดนะครับแล้วก็รีเริ่มให้เกิดขึ้นนะครับ
มุมมองของสื่อต่างชาติยกย่องให้คุณวิชัยนั้นเป็นมากกว่าประธานสโมสรฟุตบอลทั่วไป
ที่มาก่อติดทำข่าวที่ประเทศไทยก็บอกว่าคุณวิชัยคือบุคคลตัวอย่างอย่างแท้จริง
เขาแสดงให้เห็นถึงความรักในกีฬาฟุตบอลแล้วก็ไม่ใช่รักแค่สโมสรของเขา
แต่ว่าเขายังสร้างสโมสรเพื่อเป็นรากฐานให้กับฟุตบอลไทยด้วย
ซึ่งแตกต่างจากประธานสโมสรคนอื่นที่อาจจะไม่ได้คำนึงถึงจุดนี้
แต่ว่าผู้ชายคนนี้นั้นให้ความสำคัญแล้วก็ทำให้เห็นครับ
มาวางดอกไม้ตั้งแต่ช่วงเช้าแต่ว่ายังคงไม่มีความเคลื่อนไหวจากทางบอร์ดบริหารแต่อย่างใดครับ